จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการจอมคุยกับจอมขวัญค่ะ
แล้วก็นี่เป็น อี พี สามนะคะเรายังเกาะติดอยู่กับบุคคลที่จะผ่านโควิดไปด้วยกัน
คือยังไงไม่ว่าเราจะแบบลำบากยากเย็นแค่ไหนเราต้องผ่านไปอยู่แล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าเราจะสะบักสะบอมแค่ไหนหลังจากผ่านไปแล้วแค่นั้นเอง
เราคุยกับสองอาชีพไปแล้วนะคะสองอาชีพแรกก็คือว่านไฉนะคะ
คนที่เป็นเด็กเที่ยวคนที่มีบุคลิกที่แบบว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ
ว่านไฉก็เกือบเฉาไปนะคะเราคุยกับก่อนหน้านี้นะคะ
คุยกับคุณเบียร์จากคาลิปโซคนที่ให้ความบันเทิงคนอื่น
ก็ต้องหยุดให้ความบันเทิงจนกระทั่งต้องพยายามให้ความบันเทิงตัวเอง
เพราะว่าสถานที่ทำงานของเขาเป็นสถานที่เป้าหมายแรกๆที่ต้องปิดค่ะ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในนิยามของจุดระบาดนะคะ ก็คือว่าเป็นร้านนั่งกินนั่งดื่มตอนกลางคืน
เราจะคุยวันนี้กันนะคะกับหนึ่งในเจ้าของร้านเป็นหุ้นส่วนร้านกันกับคนดังอยู่หลายคนนะคะ
คือคุณทันรัศดานุกูลสวัสดีค่ะ

ก็คือแน่นอนก็คือให้ความบันเทิงให้ความผ่อนคลายนะคะในการแสดงของเธอ
สุดท้ายแม้จะทำใจไว้แล้วพอถึงจุดนึงมันก็รู้สึกอยู่ดี

มันจะไปก็ไปอะครับก็ทำใจได้เอา
หมายถึงร้านเราหรือโควิดคะมันจะไปก็ไป
โควิดน่าจะอยู่กับเราอีกสักพักหนึ่งฮะ ร้านนี่ไปก่อนแล้วครับ ใช่ไหม
ร้านอาหารของคุณทันเนี่ยณตอนนี้อยู่ในสถานะว่าปิดชั่วคราว
หรือปิดชั่วคราวถึงเกือบถาวรหรืออยู่ในสถานะไหนคะ?
ปิดชั่วคราวระยะยาวเหมือนกันฮะก็คือ ตัวของในร้านเนี่ย อืม
เราบอกคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่าร้านของคุณทันเนี่ยเป็นร้านถ้าสมมติแบบเป็นพี่เรียกง่ายๆนะก็คือร้านกินดื่มอันนี้ไม่ไม่เรียกง่ายกว่านั้นคือร้านเหล้า ร้านนั่งชิลขออภัยขออภัยอะคัดคัดคือถ้าเราเรียกง่ายๆคือร้านเหล้านะคะก็คือ ร้าน นั่งกินดื่มร้านนั่งชิลอ่า ใช่ ครับ
ตอนนั้นที่เปิดร้านปกติเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดหกโมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ

ร้านอยู่แถวแถว อ่า ลาดพร้าววังหินครับ

คือมันจะมีอยู่สองลักษณะใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าเป็นคลัสเตอร์ที่ทำให้เกิดการระบาดหนักใช่
ก็คือเนี่ยร้านกินดื่มแบบนี้หรือจะเรียกว่าสถานบันเทิงก็แล้วแต่ ใช่ครับ

ตอนนั้นประเมินไหมว่าร้านเราต้องเจอภาวะวิกฤตขนาดนี้
ก็เห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับว่าโดนแน่นอน
คือจริงตอนที่มันเริ่มระบาดเนี่ยคือยังไม่มีข่าวล็อกดาวน์ยังไม่มีการเข้ามาควบคุมอะไร
ก็คือเราก็ นั่งวิ่งหนีคนจีนอะอะ ช่วงนั้นอะก็ เห็นแล้วล่ะโดนแน่ๆแบบไม่น่ารอดอะยังไงก็โดน อืม อืมอืม อ่า
อ๋อคือเราประเมินจากต่างชาติใช่ไหม ว่าเออสถานการณ์ เขามาเป็นแบบไหนของเราคงเข้าลักษณะแบบนั้น ใช่ ดูจากต่างชาติ
ตอนนั้นยังไม่มีแบบคือการกระจายจากคนกลุ่มนั่งกินดื่มเลยใช่ไหม
ยังครับแต่ว่าเห็นได้ชัดแล้วแหละว่าคือมันเป็นที่ที่คนค่อนข้างใกล้ชิดกันคือโอกาสโดนสูงครับ
ของคุณทันพอประเมินไว้แล้วว่าคงโดนแน่ๆเนี่ยที่คุยกับหุ้นส่วนคุยกับพนักงานประมาณเมื่อไหร่ก่อนปิดนานไหม คุ

ก่อนปิดนิดหน่อยฮะก็คือพยายามยื้อนี่แหละก็เราก็แบบถ้ายังไม่ปิดใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเนี่ยซัดเจลแอลกอฮอล์ขัดร้านจนกว่าจะโดนสั่งปิดเนี่ยแหละ
พอโดนปิดขึ้นมาจริงๆก็ดึงเมนูบางตัวที่ส่งถึงบ้านได้อะไรเงี้ย มา อ่า
คือการส่งของมันจะเปลี่ยนไปของที่สั่งก็จะคนละแบบ

การที่เป็นร้านกินดื่มตอนคืนนะอะสมมุติเราเรียกสั้นๆว่าร้านเหล้าก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือกลุ่มคนจะเป็นกลุ่มหนึ่งลักษณะของเมนูอาหารก็จะเป็นแบบหนึ่ง

ถูกไหมคะทีนี้ตอนที่คุณจะปรับตัวมาเป็นแบบเฮ้ยขายกลางวันส่งอาหารตามบ้านเมนูต้องเปลี่ยนบางอย่างเนี่ยนะคะ

แล้วคุณทำยังไงเรื่องของการส่งหรือว่าคุณก็ใช้แบบหลายยี่ห้อที่เขาวิ่งกัน
พยายามสมัครให้ทุกยี่ห้อแล้วครับ ก็คือตั้งแต่ก่อนปิดเนี่ยก็คือสมัครไปแล้ว อ่าอ่า
เป็นเดือนเลยนะคิวเขาเนี่ยยาวมากทุกเจ้าเลย

คิวรับเข้าอะครับรับรับร้านเข้าใหม่

คือร้านที่เราทำเนี่ยนะคะเป็นร้านกินดื่มตอนกลางคืนเนี่ย
ทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นขายตอนกลางวัน แล้วขายแบบส่งไปตามบ้าน

ทีนี้พอคุณปรับมาเสร็จแล้วคุณถามหุ้นส่วนคุณไหม
ว่าแบบเออพี่คือแบบยังไงต่อปิดเลยเพื่อให้แบบลดต้นทุนทั้งหมด
แล้วค่อยๆว่ากันอีกทีหรือว่าไม่ได้ต้องเลี้ยงพนักงาน เออ ใช่ คือของคุณ ต้นทุนมันมันมีอะไรที่ต้องแบกไว้บ้างก่อนตัดสินใจอะ อ่าก็มีค่าเช่ากับพนักงาน อ่า ทุกร้านก็คิดอย่างนี้คือก็มีอ่าค่าอาหารในตู้มีสต็อกอ่า มี inventory ของเรา มีค่าเช่าค่าเช่านี่เรื่องใหญ่ อ่า อ่า
แล้วก็ค่าพนักงานนี่แหละคิดกันก็คือเอาเอาให้รอดเฉยๆ
รอดรอดในที่นี้ก็คือให้ได้ fixed cost คืน fixed cost ก็คือ

สุดท้ายเนี่ยนะคะคือขั้นตอนที่เราคุยกับคุณทันอยู่นะคะผู้ฟังก็คือตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นชะตาชีวิต ของร้าน
จนกระทั่งถูกประกาศชะตาชีวิตอย่างเป็นทางการแล้วก็ปรับตัว
ปรับตัวปุ๊บเดี๋ยวเราคุยไทม์ไลน์ก่อนนะคือคุยเรื่องของแต่ละจุดของเวลาก่อนนะคะ
สุดท้ายเนี่ยหลังจากเปลี่ยนมาขายตอนกลางวันสุดท้ายหน้าตอนที่เราคุยกันคือปิดชั่วคราว
จังหวะปิดชั่วคราวมันเกิดขึ้นตอนไหนคุณทัน
ประมาณต้นเดือนพฤษภานี้แหละครับ ลูกจ้างทุกคนพนักงานทุกคนเนี่ยเขารวมตัวกันมาแล้วบอกว่าไม่เอาแล้ว
เขาก็ไม่รู้จะอยู่กรุงเทพไปทำไม คือหนึ่งเขาต้องมาสู้ค่าครองชีพใช่ไหมฮะ ต้องเช่าห้องต้องต้องอะไร
ตอนทำเป็นร้านเหล้าเนี่ยเขาก็มีอ่ามีเงินเดือนแล้วก็มีทิป พอมาส่งถึงบ้านเนี่ยมีแต่เงินเดือนละไม่มีทิป
บางคนเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยเขามาทำงานหาค่าเช่าห้องใช่ไหมพอมหาลัยปิดปุ๊บก็จะเช่าห้องอยู่ทำไมจะหาค่าเช่าห้องทำไมอ่า
ไม่ต้องสิกลับต่างจังหวัดไปก่อน อ่าคือทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขา มารวมกันแล้วบอกพอ อ้อ ค่ะ
เขาอยู่เขามีเงินเดือนจริงแต่ว่าส่วนเงินที่มันได้เยอะแล้วก็เป็นเป็นกอบเป็นกำของเขาเมื่อร้านเปิดก็คือเขาไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แล้วเด็กที่เขารวมตัวกันมาคือแสดงว่าน้องส่วนใหญ่เป็นน้องที่อยู่ต่างจังหวัดกันหมดเลยเหรอคะ?

เขาก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าค่าครองชีพด้วยใช่ไหม
ได้อยู่กับครอบครัวด้วย ตอนท้ายๆเดือนก็คุยกันแล้ว คือหุ้นก็คุยกันว่าเดือนหน้าเอาไงอะไรเงี้ยจะสู้กันไหมอะไรเงี้ย
ตอนเดือนเมษาเนี่ยคือยอดก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรเลย คือ ยอดค่อนข้างน้อยก็ใช้ วิธีหุ้นซื้อกันเองบ้างอืมอืม
คือหุ้นที่เป็นดารานักแสดงอะไรเงี้ย เขาก็ไปออกรายการนู้นรายการนี้ โปรโมทก็พยายามทุกทุกทางก็คือก็มียอดเข้ามาเรื่อยๆแต่มันมันก็ไม่ได้เยอะ อืม อืม
เราจำได้ว่าเชฟเราเนี่ยทำลาบอร่อยปั๊บอีสานกาย่าต้องมาอ่าทำลาบทำผ้าละอ่าทำ
เรามีหุ้นใหญ่คนหนึ่งเขาพยายามแบบเทเงินมาหนักมากคือ

หุ้นกับรายการเราจังเลยค่ะอะต่อค่ะ ซึ่งน้องๆพนักงานเนี่ยนะ
ค่ะคือความรู้สึกต่อกันคือว่าเดี๋ยวถ้าเปิดร้านเขาค่อยกลับมาใหม่หรือว่าก็คือผูกใจกันไปแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าพี่ เปิดร้านก็กลับมานะมาช่วย พี่หน่อย อ่า อ่า เรา อะ เราโทรโทรตื้อทุกคนเรียบร้อยครับคือ ก็บาง คนคือไม่อยากกลับมาแล้วเหมือนกันก็คือ
อยากให้เขามองพุ่งในรายการเราจังเลยค่ะ

หรือบางคนก็มาช่วยงานบ้านหุ้นส่วนได้อะไรเงี้ยอะรอกลับมา ในส่วนของการบริหารจัดการร้านที่มันเข้าลักษณะเหมือนคราวที่แล้ว
เราคุยกับเรื่องของการแสดงซึ่งอยู่ในช่วงกลางคืนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นที่สถานหย่อนใจอะเออมันก็เข้าลักษณะเหมือนกันคือปิดก่อนแล้วคงได้เปิดทีหลัง แต่ว่าจะมีร้านที่ได้เปิดมากใช่ครับ
น้อยไม่รู้ไม่รู้เลย อ่า ของทันเนี่ยเราคุยกันนะวันเนี้ยคือทันคิดว่าทันจะเปิดไหม อ่า เออ ไม่รู้เลยครับ คือ เปิดครับแต่ ผมเดานะเดาเลยนะผมว่า กลางกลางปีหน้าเลยอะ อย่างเร็วเลยนะ ฮะ ฮะ คือมันเป็นไปได้เหรอที่ร้านตอนกลางคืนจะไม่ได้เปิดอีกเป็นปีอะ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะแต่ว่า ก็ คุณ
มา พวกดิฉันเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย
ก็เกิดมาจากเขาไปทัวร์บาเกย์ในหน้าดีเทวอนมั้ง
ใช่ใช่ ข่าวจาก อี ไทวอนระลอกที่สองของเกาหลีใช่ ไหมคะอะใช่คือมันมีตัวอย่างให้เห็นในต่างประเทศ เรียบร้อย ยาว เลย ใช่ ครับ
แต่คำถามคือว่าคุณคิดว่าทั้งธุรกิจไม่ใช่เฉพาะธุรกิจในการเปิดร้านอาหารตอนกลางคืน
หรือเราอาจจะเรียกว่าร้านเหล้านะคะ
ธุรกิจต่อเนื่องเขาจะอยู่กันอีกปีนึงเลยเหรอ?

แต่ว่าจะยอมปิดไปจนถึงอีกปีนึงเลยเหรอ?
ถ้าของผมอะยอมเพราะว่าคือปรับ ปิดร้านไปแล้ว เราเนี่

เขาก็มีไปทำงานทำการอะไรของเขากันหมดฮะ
พี่ไม่เชื่อทันหรอกอีกปีนึงอะ

แต่ว่า เท่าที่ดูแล้วก็คือบางคนก็ไปทำร้านอาหารแล้วไปทำอย่างอื่นหมด อ่า อ่า
ความหมายของท่านคือท่านคิดว่าทางรัฐบาลอาจจะอนุญาตอีกระยะไกล
หรือเราคิดว่านิยามของเราคือกลับมาเหมือนเดิมคือทุกอย่างเหมือนเดิม
ไม่ได้ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องบังคับต้องตัดต้องแก้บางอย่าง
ความหมายของคุณคือว่าอีกเป็นปีเนี่ยคือแค่ไหนอะ
ก็ผมเดาว่าจนกว่าจะมีวัคซีนอะ เอาจริง ๆ เลยนะ
คือเพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบไม่มีความชัวร์เลย
เพราะว่าคือคนเวลายิ่งเมายิ่งควบคุมตัวเองไม่ได้ยิ่งชอบไปใกล้ชิดกันอีก

แต่ว่าคือถ้ากลับมาเนี่ยก็ต้องกลับมาในรูปรูปแบบใหม่เลย
พวกไอ้เต้นๆเนี่ยตัดมาได้เลยง่ายๆเลย
ก็อาจจะเหลือแค่ร้านนั่งชิว
ก็คือ กั้นคอกห้ามข้ามโต๊ะ ห้ามชนแก้วข้ามโต๊ะอะไร อ่า

เราต้องใช้เพื่อให้ครอบคลุมคนจำนวนมาก

แต่สมมุติถ้าเป็นพี่เป็นประชาชนพี่ก็จะมี

หรือบางทีเราก็มีบางมิติส่วนตัวเราเองที่แบบ

คือ มีข้อมูลให้เข้าถึงได้คือ อ่าอ่า

คือไม่ต้องมานั่งรอแบบทุกวันทุกวันทุกวันก็ได้

ผมไม่ชอบตัวเองถ้าต้องทำอย่างนั้นนะ

แล้วก็พอยอมรับกันได้นะว่า

ว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงต่อไป
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าความคาดหวังต่อรัฐบาล
เชื่อว่าทุกประเทศประชาชนก็จะคาดหวังต่อรัฐบาลของตัวเอง
ว่าคุณต้องจัดการให้มันได้แบบนั้นแบบนี้

ซึ่งพี่ว่ารัฐบาลก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ตลอดนั่นแหละ
ไม่ว่าจะ เป็นรัฐบาลไหนพรรคการเมือง ใดของที่ไหนด้วยนะครับทำใจฮะ
ถูกไหมเพราะว่าสถานการณ์มันเกินกว่าที่แบบมันจะรับได้
เพราะว่ามันในรอบเป็นร้อยปีอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ
แต่ทีนี้สิ่งที่มันตามมาพอตั้งหลักได้แล้วอะไอ้วิธีการเลือกอะ
ใช่ไหมอย่างที่ท่านบอกว่าวิธีการเลือกแบ่ง แบ่งกลุ่มคนในการรายงาน
การพูดถึงคนในการรายงานวิธีการเลือกวิธีการสื่อสาร
วิธีการเลือกการให้ข้อมูลแบบเนี้ยมันมันจะบอกวิธีคิด
ซึ่งเรื่องนี้มันต้องมันต้องคิดต่อไป
เพราะว่าวิกฤตทำให้มันเกิดบทเรียนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบ
สมมตินะคะ สมมติทุกอย่างกลับมาประกาศเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม

และไอ้เรื่องวิธีคิดแบบนี้ตั้งแต่ช่วงวิกฤต
กับตอนที่จะกลับพยายามจะกลับไปสู่สภาพปกตินี่แหละ

เพราะฉะนั้นวิธีคิดที่ถูกมองตั้งแต่ตอนวิกฤตเนี่ยมันสำคัญว่าต่อไป
ความปกติของรัฐบาลเนี่ย มันจะเป็นปกติแบบเดียวกันกับปกติของ ประชาชนหรือ เปล่า อ่า ของเราไหม
อ่า แล้วแต่ละที่ก็ปกติของเขาก็ต่างกันอะ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นการการดูทัศนคติ การดูวิธีคิด การดูการตัดสินใจสำคัญ

รอบหน้าเจอกันใหม่ ไม่วัดวัดอะไรสักวันหนึ่งเนี่ยแหละวนๆกันอยู่อย่างเงี้ย อ่า เอ
แต่อย่างน้อยรอบนี้ผมมั่นใจว่าคนไทยล้างมือสะอาดขึ้น

พี่มีอยู่สามมุมมองนะคะ ให้ทันปิดท้ายครับ
เอามุมมองแรกก่อน ทันในฐานะผู้ประกอบการ สิ่งที่เรียนรู้ในช่วงโควิด
แล้วคิดว่าเฮ้ยแบบ เนี่ยเราสรุปเราคุยกันนะแค่นี้นะ ว่าเอ้ยเราสรุปในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่แบบหนักที่สุดอะในฐานะผู้ประกอบการ
คุณได้แนวคิดหรือว่าได้บทสรุปอะไรกับมันบ้าง
อย่างแรกเลยคือคนไทยทำอาหารเก่ง
เป็นคำตอบที่ ลำลองมาก
จริง อยู่ดีๆทุกคนส่งอาหารเป็นเว้ย
เห็น ด้วยเออแบบแล้วคือ ดูเพื่อน เนี่ยโอ้โห Top Chef กันทุกคนเลย

ก็ขอบคุณที่ไม่ขึ้นภาษีกันนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างนี้ ค่ะค่ะ
ต่อให้คุณคิดมั่วมากี่เดือนมันก็ไม่รู้ละอ่า แต่ว่าคือ เท่า ที่ดูแล้ว ผมอยากให้ เขาไปช่วยคนที่ลำบาก ค่ะ เอ๊ะ มันขอบคุณเปล่าวะเนี่ย

คือกลุ่มที่คนคนที่ไม่มีข้าวจะกินอะ

แล้วค่อยค่อยทยอยขึ้นมาช่วยกลุ่มบนๆก็ได้

คืออยากให้เขาคุยกับเอกชนนิดนึงมากกว่านี้หน่อย
คือผมรู้แหละว่าเขาคุยแต่ว่าตอนนี้

ทีเนี้ยผมว่ามันดูเก้ๆกังๆมากเลย

คือผมอยากให้เขาแบบจัด

หรือเอกชนคุยกับรัฐอะไรอย่างเงี้ยควรจะมี

คุณคิดว่าเรื่องไหนคุณอยากให้คำปรึกษามากที่สุด

เฮ้ย ได้ คือง่ายง่ายง่ายสุดนะ
คือถ้าผมถนัดสุดเนี่ยผมไปเจอไทยชนะมาผมว่าคือมาดีแล้วล่ะเขามีเวลาทำน้อยด้วยถ้าตกม้าตายตั้งแต่หน้าแรกเลยหน้ากรอกเบอร์เนี่ยคือ ค่ะอืมอืมอืมคุณจะรู้ได้ไงว่า
คุณก็จะไม่ยิ่งแบบ งอนเขาเหรอ? อ่า
เขาจะดูว่ามีใครอยู่ในห้างนั้นตอนช่วงนั้นบ้าง อ่า

ติดต่อได้ การที่ที่ท่านบอกคือท่านกำลังจะบอกว่า
เมื่อมีการ ระบาดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย ใช่ฮะ

มันมีข้อบกพร่องก็คือว่า
ถ้ามันกรอกเบอร์ปลอม
มันก็ไม่รู้ถูกไหม ระบบไม่มีทางรู้ ไม่รู้
แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เป้าหมายมันก็ไปไม่ถึงเพราะคุณจะสอบสวนโรคได้ไง
เมื่อคุณไม่ได้เบอร์จริง ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือมันมันทำได้แหละแต่ว่ามันทำยากขึ้น
แต่ทีนี้ค่ะมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการใช้ไทยชนะ
แต่จริงๆมันมีหลายประเด็นนะคะถ้าเราจะพูดถึงไทยชนะ

คือเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่มันต้องทำใช่ไหมคะ
คือถ้าสมมติคุณต้องการจะกลับไปใช้ชีวิตเดิมให้เร็วที่สุด

เหมือนกับหาไม่เจอไปทางไหนดีใช่ไหมคะ

มันอาจจะทำให้ถูกวิจารณ์ได้หลายเรื่อง

จริงแล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตคือทันเขาก็จะมีมุมมองหลายแบบเนาะ

ถ้าคุณ เป็นร้านเหล้าอยู่แป๊บเดียวเอง

มันก็เขินๆจั๊กจี้นิดหน่อยนะคะ

แล้วก็คนต้องการได้ความช่วยเหลือแบบเป็นรูปธรรมมากกว่าใช่

เราลำบากใช่เราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะ

พี่บอกว่าเฮ้ยทันพี่แม่งแบบ

ขายน้ำส้มกับเพื่อนไหม

แล้วถ้าบอกว่าทันพี่แพ้น้ำส้ม

พี่สาดด้วยน้ำเปล่าเลยนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมมั่นใจว่าคือเกือบทุกคนเนี่ย
ปรับตัวไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะมันสองเดือนละ อืม
ก็ทนทำไปก่อน

ถ้าเป็นไปได้ถ้าดีหน่อยก็คือ

คือผมคิดว่าทุกคนเนี่ยพร้อมเที่ยว

คือมันก็ต้องผ่อนคลายมันก็ต้องมีจังหวะสนุกของวันบ้าง

แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องให้กำลังใจจริงๆแหละนะ ใช่ร้านเหล้าส่วนใหญ่
ผมมั่นใจเลยว่าตอนนี้ย้อมใจกันอยู่

ครับหุ้นส่วนนี้คงย้อมกันหนักมากตอนนี้

ที่มีคนแบบเหมือนกับชวนคุยกันว่าแบบ

หรือแบบเราจะบอกคนอื่นที่ลำบากกว่าเรายังไง

มันมีมันมีนิยามที่มันจับต้องได้ว่า

อยู่ต่อวันแทบไม่ได้ มันไม่ใช่พูดเป็นนามธรรม
แบบลอยๆเพื่อพูดแบบเนกอะปะ

ของจริงเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรแบบมันอึดอัดเหมือนกันนะ
ใช่คือ มันมันมีดีกรีความลำบากไม่เท่ากัน อ่า
ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านพูดออกมาเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุม
จริงมันมีอยู่สองสามมุมที่ท่านพูดพูดมาตลอดการสัมภาษณ์
แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ต่อไปไอ้คำว่ากลับมาเหมือนเดิมมัน
คำว่าเหมือนเดิมมันนิยามอาจจะเปลี่ยน
แล้วเหมือนเดิมเนี่ยเมื่อไหร่ด้วยเนาะ อะ ใช่ครับ เมื่อไหร่
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังที่ทันมาอธิบายให้เราฟังว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
หรือว่ามุมมองที่เขารู้สึกว่าเออเนี่ยเขาเรียนรู้มาอย่างนี้
ถ้าสมมุติอยากได้มุมมองจากเขาไปแก้
หรือว่าผู้แทนเพื่อนๆในธุรกิจเดียวกัน

นี่ก็เป็นหนึ่งมุมมองนะคะที่ว่า
โควิดไม่ได้ทำให้ใครเหมือนเดิมเลย

ลั่นกรองสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดี
เพื่อออกแบบให้มันตอบโจทย์ ใช่

ไม่ทิ้งใครให้ร่วงหรือว่าหล่นไป

ผมเห็นแล้วล่ะมีหลายโครงการมากเลยก็
คุณผู้ฟังคะยังตามเราได้ต่อนะคะในช่วงนี้เนี่ยเรายังคุยกับคนที่มาจาก รูปแบบต่างๆของงาน
รูปแบบต่างๆของชีวิตที่แบบว่าเมื่อเจอโควิดแล้วคุณผ่านมันมายังไง
หรือว่าคุณคิดว่าคุณจะผ่านมันไปแบบไหนนะคะ
ก็เจอกันทุกสิบโมงวันเสาร์นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับจอมคุยกับจอมขวัญได้อีกนะคะ ในสัปดาห์หน้าวันเสาร์ สิบโมงวันนี้สวัสดีค่ะ